เนื่องมาจากต่างประเทศที่เขาแฉเรื่องราว
อาจจะเป็นสินบนซุกใต้พรมในบ้านเราเนี่ย
คุณผู้ชมครับและถ้าหากว่าเราไปดูกรณีที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
เราเห็นเองเรารู้เองเราพยายามจะแก้ไข

ทุจริตเหล่านี้ดูเหมือนกับว่าความคืบหน้าต้วมเตี้ยมเหลือเกินครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน

กรณีการทุจริตผ่านนโยบายการจัดซื้อรถดับเพลิงเรือดับเพลิง
วันนี้มีอีกหนึ่งรูปแบบของการทุจริตที่สร้างความเสียหาย
ไม่ต่ำกว่าโครงการละ ห้าพัน ล้านบาท ที่เกิดขึ้นต่อประเทศนะครับ
โดยการทุจริตคอร์รัปชันรูปแบบที่เรามักจะเห็นกันบ่อยที่สุด
นั่นก็คือการคอรัปชั่นเชิงนโยบายครับ
ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็บรรดาพี่น้องชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรนะครับ
เผชิญกับผลผลิตในราคาที่ตกต่ำ
เช่นคดีทุจริตโครงการลำไยอบแห้ง
ย้อนกลับไปประมาณสัก สิบ ปีก่อนปี สองพัน
โดยในครั้งนั้นนะครับรัฐบาลก็เข้าไปแทรกแซงราคาลำไยที่ตกต่ำ

กระทรวงเกษตรและสหกรกลับคัดเลือกบริษัทเอกชน
ที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำลำไยอบแห้งมาดำเนินการ
แล้วก็นำลำไยเก่าเสื่อมคุณภาพมาสวม
ทำให้รัฐต้องเสียหายกว่า ห้าพัน ล้านบาท
คดีนี้ครับคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ว่าปปชมีมติชี้มูลความผิดทั้งทางวินัยร้ายแรงและก็ทางอาญา
กับผู้เกี่ยวข้องรวม ยี่สิบสอง คนก็ประกอบไปด้วย
ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พนักงานองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร
พนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
และเอกชนที่เข้าร่วมเสนอราคานะครับ
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดพิจารณาสั่งฟ้องคดีอาญา
แต่อายการสูงสุดมีมติไม่ฟ้องคดีครับ
นั่นคือคดีที่เรายกตัวอย่างอีกหนึ่งคดีนะครับ
คราวนี้มาดูกันต่อครับอีกคดีหนึ่งที่เป็นที่สนใจของประชาชน
นั่นก็คือคดีทุจริตโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง
ตอนนี้ครับถามว่าเรื่องถึงไหนแล้ว
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับปปชมีมติแจ้งข้อกล่าวหานายสุเทพเทือกสุบัน
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี
มีหน้าที่กำกับการปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตช.
โดยบอกว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
กรณีปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดจ้างโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง
ตามที่สตชเสนอคณะรัฐมนตรีและคอรมอเองก็อนุมัติไปแล้ว
ภายใต้โครงการไทยเข้มแข็งวงเงินงบประมาณ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
จากจัดจ้างเป็นรายภาคก็เปลี่ยนเป็นจัดจ้างรวมกันที่ส่วนกลางในครั้งเดียว
เพื่อช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการรายหนึ่งรายใด

ก็เป็นเหตุให้ผู้รับจ้างไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จตามสัญญาได้
และทำให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงอีกด้วย
ซึ่งมูลค่าความเสียหายรวมกัน สอง คดีนี้ก็หมื่นกว่าล้านบาทแล้ว
นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่นำให้คุณผู้ชมติดตามกันในค่ำคืนนี้ครับ